อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นนุ่มพม่าเขาใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยไปแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงที่ขึ้นรถไฟฟ้า
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยตำรวจรวบตัวได้แล้วนะพบของกลางสดๆร้อนๆเลยค่ะคลิปที่เพิ่งถ่ายมาได้นั่นเองนะคะ
โดยเรื่องนี้เนี่ยเป็นคลิปของกลางที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะได้จากมือถือของนายซอแอคทูอายุ ยี่สิบหก ปี
สัญชาติพม่า ก็มีทั้งนักศึกษาหญิง พนักงานบริษัท ระบุเอาไว้เลยทั้ง สี่ คลิปเนี่ยถูกถ่ายเวลาไล่เลี่ยกันค่ะ
มีคลิปหนึ่งเป็นการทดลองถ่ายด้วยวิธีเอาโทรศัพท์เนี่ยไปใส่ไว้ในรองเท้า แล้วก็ยื่นเท้าไปใต้กระโปรงเพื่อบันทึกภาพ เออใช่ใช่

กระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน

ก็จะนำตัวมาดำเนินคดีอีกครั้งนะคะ